ทางปลัดกระทรวงกลาโหมก็ระบุนะคะว่าคณะกรรมการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏ
ที่จะแถลงผลสอบในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้
ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะกำชับไปยังกองทัพในการใช้งบประมาณในโครงการก่อสร้างต่างๆอย่างระมัดระวังค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์

โดยกล่าวว่าตัวเองผูกพันกับกองทัพเสมอ
ดีใจที่ได้พบกับกำลังพล
สำหรับโครงการก่อสร้างหอประชุมกองทัพบก
คิดไว้นานแล้ว เพื่อใช้เป็นสถานที่ต้อนรับแขกของบ้านเมือง
แม้จะกังวลว่าหลายฝ่ายจะไม่เข้าใจ
และอาจจะไปเชื่อมโยงกับบางเรื่องที่มีปัญหาอยู่
จึงได้กำชับให้กองทัพระวังการใช้งบประมาณ

ค่ะ คนอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนั่นแหละเท่าเทียมทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะใครก็หลีกหนีไม่ได้เพราะนั้นทำอะไรต่างๆก็ตามก็เพียงแต่เป็นห่วง ให้ระมัดระวังให้ดีนะโดยเฉพาะยิ่งผู้มีหน้าที่ในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่การใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเนี่ยมันมีหน่วยงานอยู่แล้ว นะให้ทำในระบบให้เรียบร้อยนะ ขณะที่พลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมกล่าวว่า
ขณะนี้ผลสอบการใช้งบประมาณก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์

โดยจะแถลงรายละเอียดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม
เช่นเดียวกับพลเอกชายชาญช้างมงคล

ประธานสอบสวนโครงการดังกล่าวระบุว่า
ในวันนี้ได้ประชุมรวบรวมข้อมูลผลสอบ
เพื่อจัดทำเป็นเอกสารแจ้งให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบอีกครั้ง
ท่านผู้ชมสามารถรับฟังคำให้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี
ในเรื่องการใช้งบประมาณของกองทัพได้เพิ่มเติม